รวมแล้วกว่าร้อยคนเลยมารวมตัวกันที่โรงเรียน
เรียกร้องขอให้มีการตรวจสอบการทำงานของทีมผู้บริหาร
ค่ะ รวมถึงยังเรียกร้องให้ผู้อำนวยการเนี่ยลาออกจากตำแหน่งด้วย
แล้วก็พักงานนักวิชาการพิเศษ
เพราะเชื่อว่าขาดธรรมภิบาลในการบริหารงานและประพฤติไม่เหมาะสมในฐานะนักบวชนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันเลยกับคุณนันทพรธาวระ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากที่โรงเรียนเซนคาเบรียลค่ะ

บรรดาผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนเซ็นคาเบียนนั้นได้ชุมนุมกดดัน
ให้ผู้อำนวยการของโรงเรียนออกมาชี้แจงเรื่องการบริหารงบประมาณทั้งหมดนะคะ
ล่าสุดผู้ในการโรงเรียนค่ะได้ออกมารับหนึ่งในสามข้อเสนอนะคะ
โดยจะชี้แจงการบริหารงบประมาณให้ผู้ปกครองรับทราบภายในเจ็ดวันหลังจากนี้ค่ะ
ช่วงเวลาประมาณสิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานายวินัยวิริยาวิทยาวงศ์
ผู้อำนวยการโรงเรียนเซ็นคาเบียนนั้นได้เปิดเผยว่าพร้อมรับข้อเสนอหนึ่งในสามข้อ
คือจะเร่งชี้แจงการใช้งบประมาณภายในเจ็ดวันหลังจากถูกกดดันจากบรรดาผู้ปกครองศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน
พร้อมยืนยันว่าที่ผ่านมาตลอดการดำรงตำแหน่งของผู้อำนวยการโรงเรียนห้าปีนั้นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใส

เมื่อกี้ตกลงกันแล้วนะตกลงกันแล้วผมก็ฟังมาไม่เถียงสักคำนะ แต่ผมก็จับใจความได้ว่า
สิ่งที่ท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ยท่านให้เวลาผมหนึ่งอาทิตย์
ในการที่จะชี้แจงภายในเจ็ดวันใช่ไหมภายในเจ็ดวันถ้าไม่มีคำชี้แจง
ก็จะมาทวงคำตอบอีกอ่าผมก็ยืนยันว่า
ผมจะชี้แจงให้ฟังภายในเจ็ดวัน
แล้วก็วันนี้ที่จริงถ้าชี้แจง
แบบนี้ยิ่งดีใหญ่เลย แต่ว่าเขามีเวลาให้ผมเจ็ดวัน
เดี๋ยวผมนัดท่านกลับมาอีกทีหนึ่งได้ไหม

ว่ารับทราบแล้วแล้วก็จะไปดำเนินการ
ติแล้วอาหารของโรงเรียนเป็นอย่างนี้ไหมคะ

เมื่อเวลาเก้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะ

และผู้ปกครองโรงเรียนเซ็นคาเบียนนั้นได้ไปรวมตัวกันบริเวณอาคารทำงานของผู้อำนวยการนะคะ
พร้อมกับขึ้นไปที่บริเวณห้องประชุมชั้นสาม
โดยขับร้องและโหไล่นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนให้ลาออกจากตำแหน่งนะคะ
โดยเรียกร้องให้ออกมาชี้แจงที่บริเวณหน้าเสาทงค่ะ
ประเด็นในข้อสงสัยต่างด้วยตัวเอง
เพื่อที่จะชี้แจงต่อผู้ปกครองและสิทธิ์เก่า
ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะครูผู้ปกครองรวมถึงนักเรียนปัจจุบันนั้น
ก็ได้แต่งกายด้วยชุดสีดำรวมตัวกันชุมนุมและเคลื่อนไหว
หลังทำกิจกรรมเคารพธงชาตินะคะโดยตัวแทนได้ออกมาแถลงการจากสามกลุ่มภาคี
โดยประเด็นก็คือต้องการขอให้ผู้อำนวยการนั้นออกมาชี้แจง
ในเรื่องของการจัดอาหารกลางวันสำหรับเด็กเล็กที่มีความเป็นห่วงในเรื่องของคุณภาพอาหาร
การใช้งบที่ระดมทุนจากผู้ปกครองไปทำในกิจกรรมที่ไม่เหมาะสม
เช่นการจัดงานวันตรุษจีนการเลี้ยงวันเกิดของผู้อำนวยการนะคะ
รวมถึงพบว่าคุณภาพการศึกษาตลอดช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา
พบว่ามีผลสำริดของการสอบโอเน็ตนั้นตกต่ำอย่างเห็นได้ชัด
จึงอยากให้ผู้บริหารนั้นออกมาชี้แจงค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีการรายงานด้วยว่าในส่วนของครูโรงเรียนเซ็นคาเบียนเองขนาดนี้
ก็กำลังมีปัญหาในเรื่องของสวัสดิการการจ่ายเงินชดเชยเมื่อเกษียณอายุ
และการยกเลิกเงินบำนานค่ะซึ่งครูมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยเมื่อเกษียณ
ตามหลักกฎรายงานและมีสิทธิ์ได้รับเงินบำนานตามสัญญาจ้าง
ขณะที่ทางโรงเรียนเซ็นคาเบียนเองก็ยังไม่มีการออกมาชี้แจงข้อสงสัยดังกล่าวนะคะ
จนถึงขนาดนี้เองค่ะการชุมนุมของผู้ปกครองยังคงดำเนินขึ้นนะคะ
คาดว่าจะมีการเชิญผู้ปกครองจากที่อื่นนั้นมารวมตัวอย่างต่อเนื่อง
กว่าผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นจะออกมาชี้แจงที่บริเวณหน้าเสาทงนะคะ
การออกมาชี้แจงของผอในเรื่องของการชี้แจงงบประมาณนั้น
ยังสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ปกครอง
โดยผู้ปกครองยืนยันที่จะให้ผู้ในการออกภายในเวลานี้ค่ะ